เป็นหนึ่งความสุขที่หลายๆคนเลือกจะมอบให้กับตัวเอง

ปีที่ผ่านมาเองเนี่ยทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก

มีทั้งสมหวังมีทั้งผิดหวัง
หลายคนเหนื่อยแต่ก็ยังไม่ท้อ
ดังนั้นเติมกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทุกคนครับ
เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญให้คุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้
ด้วยรอยยิ้มยิ้มได้ในทุกๆวัน

ไม่พอใจ ดุได้รับความ

ขณะที่ชาวบ้านหมู่เจ็ดในตำบลนาโพ
นอกจากนั้นแล้วยังมีปัญหาราคาข้าวเปลือกก็ยังลดต่ำลง
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวจะยังไงดีครับพี่ พบว่า ไอ้ที่ต่าง

แปดสิบบาท ต้องช่ว
กัน
ก็ยังมีปัญหาราคาเข้าเปลือกก็ยังลดต่ำลง

ก็ยังมีปัญหาราคาเข้าเปลือกก็ยังลดต่ำลง
ก็ยังมีปัญหาราคาเข้าเปลือกก็ยังลดต่ำลง
ก็ยังมีปัญหาราคาเข้าเปลือกก็ยังลดต่ำลง

เนี่ยเอา

ก็ยังมีปัญหาราคาเข้าเปลือกก็ยังลดต่ำลง
ก็ยังมีปัญหาราคาเข้าเปลือกก็ยังลดต่ำลง
ก็ยังมีปัญหาราคาเข้าเปลือกก็ยังลดต่ำลง
เวียดเล็กแล้วก็มาหา
ก็ยังมีปัญหาราคาเข้าเปลือกก็ยังลดต่ำลง
พวกรอยฟ้า

ไม่ตัดเครื่องแล้วแบบไม่อั้นเลย
ไปตามข้างนอกเลย
ชายวิชาก็ช่วยแยกกูไอ้เรื่องแต่

นี่ก็บอกให้ได้
เยอะ
ก็ยังมีปัญหาราคาเข้าเปลือกก็ยังลดต่ำลง